เราอยู่กันในรายการขับรถคลับของคนรักรถครับ
ทุกคนมักจะเกิดคำถามกับการขับรถเกียร์กระปุก

ถ้าสมมุติว่าเราขับเคลื่อนไม่ว่าจะเกียร์อะไรก็แล้วแต่
เราจะชะลอเบรกถ้ายังอยู่ด้วยความเร็ว
ประมาณสักสาม สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบขึ้นไปเนี่ย
การแตะเบรกบางครั้งกับการชะลอความเร็ว

การเหยียบอย่างเงี้ยเหยียบเบรกแบบนี้รถไม่ดับนะครับ

แต่ถ้าสมมุติเราจะชะลอความเร็วแล้วความเร็วต่ำลงเรื่อย
ถ้าเราทำแบบนี้จนรถมันหยุดรถมันจะดับเองเลย

เราจะทำได้ในกรณีรถมีความเร็วเท่านั้น

ไม่ใช่ว่าจะจอดปั๊บเสร็จต้องมาเหยียบคลัตช์เลย
ปึ๊บอะเพื่อให้เครื่องมันฟรี

สมมุติเราเหยียบคันเร่งไปแล้วปึ๊บ
ถ้าเราจะชะลอความเร็วจนถึงขั้นจอด

แล้วความสามารถของเกียร์กระปุกทำอะไรได้อีก
สามารถปรับตำแหน่งของ
ความเร็วรอบของรถได้ตามสภาวะ
เช่น การลงเนินสะพาน
การลงเนินเขาที่เป็นทางชันทางลาดลงไป

แล้วโดยที่เราไม่ต้องใช้เบรกพร่ำเพรื่อ

แล้วใช้วิธีการขับลงเขาลงเนิน

ถ้าเราจอดในกรณีพื้นราบ พื้นที่ราบนะ

ถ้าเมื่อเราขึ้นมาขับรถในครั้งต่อไปแล้ว

อย่าเล่นรถโดยที่ไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ

ความสนุกมันก็มากกว่ากันเยอะตามไปด้วย

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ